ช่วงนี้คุณผู้ชมโอ้โหตั้งคำถามตัวโตเลยนะคะ
นี่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทย

แล้วเราจะถามหาความปลอดภัยในชีวิตเราได้อย่างไร
ยืนรอรถเมย์จู่มีชายเร่ร่อนมาด้านหลังค่ะ

โอ้โหนี่ไม่เชื่อดูกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นไหมคะผู้ก่อเหตุลูกศรสีแดง
ผู้บาดเจ็บนั่นน่ะเห็นไหม
เขาเองก็แบบคอยระวังหลังตัวเอง

แทงเสียบเข้าไปข้อศอกด้านขวาเนี่ยค่ะ
ตะลุงคนนี้แหละค่ะแทงเสร็จแล้วรู้ไหม

ไล่ตามเขาไปคนเจ็บหนีแล้ว
ลุงคนก่อเหตุยังไล่ตามคนเจ็บค่ะ
จะไปแทงซ้ำนี่นี่ดูอีกมุมหนึ่งก็ได้นะคะ

โอ้โห

ดูวิ่งตามแบบเอาเรื่องน่าดูอะ

เมื่อกี้ถ้าไม่ได้จิ้มแขนแล้วจิ้มคอ
เป็นเรื่องใหญ่เลยอะ มีสิทธิ์ถึงตายได้นะคะ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วพี่รู้ไหมคะว่าตรงนี้คือใกล้กับจามจุรีสแควร์

ใกล้กับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นี่ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยชัดเจนเลยนี่นี่นี่นี่

ไปไล่เช็คภาพกล้องวงจรปิด
ก็เลยไปจับกลุ่มคนก่อเหตุได้

คนแถวนั้นเรียกว่าตาเพชรหรือลุงเพชรนะคะ

คืออะไร เครียดคุมสติไม่ได้

ก็เลยหาที่ระบายอารมณ์

ไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

รถเมย์ตรงข้ามกับอาคารจามจุรีสแควร์นะคะ
ไปพูดคุยกับแม่ค้าที่อยู่บริเวณนั้น
แล้วแม่ค้าบอกว่ารู้ไหมว่าตรงนี้จริงแล้วมีคนเร่ร่อนคนไร้บ้านเนี่ย
มาอาศัยบริเวณทางเท้าหลับนอนนานแล้ว
พฤติกรรมคือมักจะไปขอเงินพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นไปซื้อข้าว

แต่ก็ไม่เคยมีใครก่อเหตุทำร้ายใครแบบนี้
กระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยมีคนเร่ร่อนจากแถวสถานีรถไฟหัวลำโพง

นี่ใช่เลยนะคะเข้ามาอยู่แถวนี้ค่ะมาสร้างปัญหา
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากให้เจ้าหน้าที่เขต
หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบมาดูแลสักทีเถอะ
แล้วเวลากลางคืนบริเวณนี้เออปุ้ยเคยไป
มันใกล้กับวัดหัวลำโพงด้วยตรงนี้ค่อนข้างมืดนะคะ
อยากให้มีการติดไฟส่องสว่างให้มากขึ้น
อันนี้ต้องบอกกรุงเทพแล้วล่ะนี่เนี่ยตรงนี้เลย
ขยับไปนิดนึงเป็นวัดหัวลำโพง อืม
คือตอนนี้ที่หัวลำโพงเขาไม่ให้คนเร่ร่อนไปอยู่
กันพื้นที่แล้วคนกลุ่มนั้นก็เลยอบพยพมาอยู่แถววัดหัวลำโพง เนี่ยเห็นไหม
แล้วปัญหาก็เกิดตรงนี้แทน นะครับ มาก่อเหตุแบบนี้ นะคะ